เทถุงออกมากำลังจะเตรียมคัดแยกหน่อย

เทออกมามันเป็นลักษณะเหมือนระเบิดน้อยหนาเลย

เฮ้ยไอ้นี่ไปเก็บมาได้ยังไงนี่มันระเบิด

เข้ามาตรวจสอบและนี่สิ่งที่ถูกเทออกมาหลังจากไปเก็บของเก่ามาคุณ
เป็นเจ้านี่แหละฮะน้อยหนาน้อย
ระเบิด สภาพใหม่เลยแล้วก็มีเทปสีดำมาพันอยู่
เอาจริงเพื่อนคนงานด้วยกันเขายังคิดว่าเป็นเหล็กเลยตอนแรก
แต่ไอ้เทปพันเนี่ยมันยังดีอยู่นะหมายถึงว่ามันยังไม่ถูกปลดชนวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะครับ
ตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่นี่ฮะก็ที่ร้านรับซื้อของเก่าในหมู่บ้านทรัพย์สมพงศ์นะครับ
ที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
เจ้าของบ้านเจ้าของร้านขายของเก่าเนี่ยก็รอให้การกับตำรวจนะครับ
จากการที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบพบไอ้วัตถุตรงนี้เป็นวัตถุต้องสงสัย
ลักษณะคล้ายระเบิดสังหารชนิดคว่างครับ
สภาพค่อนข้างจะใหม่นะฮะวางอยู่กับพื้น
ก็วางรวมกับกองของเก่าซึ่งมีจำนวนมาก
เพราะว่าคนคัดแยกเขาเทถุงออกมาเขาไม่กล้าคัดแยกแล้วล่ะ

ตำรวจก็ต้องมาคัดแยกนิดหนึ่งแล้วก็นำยางรถยนต์มาทำการครอบไว้
พร้อมทั้งนำสายมากั้นเป็นพื้นที่อันตราย
โดยรองสารวัตรสอบสวนสพบึงสามพันร้อยตำรวจเอกอนุชาภูลยอด
ก็เปิดเผยบอกว่าวัตถุต้องสงสัยที่พบเนี่ย
ผมว่ามันก็คือระเบิดสังหารชนิดคว่าง
หรือที่เรียกกันว่าระเบิดน้อยนามีสภาพใหม่
ถูกพันไว้ด้วยเทปสีดำสลักนิรภัยยังไม่ถูกดึงออกนะครับ
และตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์เข้ามาตรวจสอบ
เพื่อความแน่ชัดแล้วนะครับว่าเป็นระเบิดจริงหรือไม่
ถ้าเป็นระเบิดจริงมันเป็นระเบิดชนิดใดนะครับ
เพื่อที่จะทำการเก็บกู้ต่อไปนะฮะแล้วก็เอาไว้เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าชาวบ้านอย่าเพิ่งมาใกล้แถวนี้

โดยคนงานรับจ้างคัดแยกของเก่าคือนางประนอมศรีเครือแก้วนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่เทถุงออกมาและพบวัตถุระเบิดเป็นคนแรก

ขณะกำลังแกะถุงเทของออกมาเพื่อจะทำหน้าที่ในการคัดแยก
กำลังจะโยนแยกกองเนี่ยแหมสังเกตเห็นรู้สึกแปลกใจกับของที่อยู่ในถุงเนี่ย
มันมีน้ำหนักผิดปกติมาก แหวกถุงออกดูก่อนสิ
แหวกปากถุงออกมาดูเฮ้ยนี่มันระเบิดน้อยหนานี่นะ
คือคุณป้าคนนี้คือน่าจะคุ้นเคยกับระเบิดไม่นานเลยแล้วระมัดระวังอยู่แล้วนะฮะ
ก็เลยรีบโทรบอกหลานสาวหลานสาวซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของเก่าเนี่ยนะ
แล้วก็เป็นคนที่เหมือนไปเก็บของเก่ามาเนี่ยนะฮะ โทรถามหลานสาวบอกว่าหลาน
เอาระเบิดมาทำไมแต่หลานสาวตอบว่าไม่ใช่ระเบิดมั้งเป็นเหล็กอะอา
ตัวเธอด่าเลยบอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เหล็กนี่มันคือระเบิดแน่นะฮะ
อะทีนี้ตัวของหลานสาวคือนางยุพินเรือนแก้วนะครับรีบกลับมาที่ร้านนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเธอ เป็นคนขับรถตระเวนรับซื้อของเก่าภายในหมู่บ้านเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าถุงที่ใส่ระเบิดมาเนี่ย
รับซื้อมาจากบ้านหลังไหนหรือไปเก็บมาจากไหน อุ้ยอื
เพราะว่าวนรถตระเวนรับซื้อไปทั้งหมู่บ้าน
พอรู้ว่าเป็นระเบิดรู้สึกตกใจมากเลยตอนแรกยังเถียงกับอาอยู่เลย
เจออาด่าเลยคุณผู้ชมไปฟังเสียงของคุณยุพินเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ
ถุงขวด อ๋ออยู่ในถุงขวด ค่ะ แล้วเราเห็นไหมตอนนั้น ไม่เห็นนะคะ
มาเห็นก็เมื่อตอนที่อาเทออกมาแล้ว ถ้าเห็นก็น่าจะจำได้ว่าบ้านใคร
แต่มันไม่เห็น แล้วนี่เมื่อกี้นี่ใครใครใครเจอคนแรก อาค่ะ เก็บไปเก็บมา
มาเจอถุงห่ออยู่ก็ยกขึ้นมาดูเอา
มันทำไมหนักจะโยนใส่กองเหล็กแล้วก็เลยยังไม่โยนสงสัย
แกะถุงดูหน่อยนึงอ้าวมันระเบิดนี่น่ะ
ก็มัดไว้เหมือนเดิมก็โทรหาแฟนบอกให้บอกหลานมาบ้านหน่อย
มันไปเก็บเอาระเบิดมาทำไมว่างั้นไม่เคยซื้อไงของเก่า
ว่าอย่างนี้ คุณอาก็เลยสั่งสอนหลานเลย

ก็ไปรับซื้อของเก่ามาเยอะแยะไม่รู้เหรอเป็นระเบิด

ตอนที่ระเบิดมันอยู่ในถุงแล้วตอนที่แบบโยนถุงขึ้นท้ายรถ
ขึ้นท้ายรถอย่างนี้นี่โชคดีนะมันไม่ระเบิดขึ้นมา
ใช่ตัวคุณยุพินซึ่งเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นหลาน
ก็บอกโอ้โหอาก็ด่าเลยแหละ
ว่าไปเก็บมาได้ยังไงแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทรัพย์สมพงศ์นะฮะ

เล่าให้ฟังบอกว่าลูกบ้านโทรมาแจ้งว่าเจอระเบิด

จากนั้นได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจต่อนะฮะ
ซึ่งน้าชายที่เป็นอดีตทหารผ่านศึกก็มาช่วยดู

พอแกะออกมาจากถุงพบสลักเนี่ย
พับปิดอยู่และมีเทปพันเอาไว้
น้าที่เป็นทหารบอกว่าลักษณะนี้เนี่ย

เพื่อรอตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะฮะ
ร้านขายของเก่าแห่งนี้ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะ
ว่าที่มาของระเบิดน้อยหนาเนี่ยมันมาจากไหน นั่นน่ะสิ